คุณผู้ชมคะจากโควิดมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คือชาวบ้านเขาไม่สบายใจผู้ชายสองคนเนี่ยขับกระบะป้ายแดงมาเลยนะ
แล้วเปิดท้ายนั่งดื่มเบียร์กันดึกดื่น

ชาวบ้านเขาบอกว่าแจ้งตำรวจไปยี่สิบกว่านาที

เลยลงไปเตือนเองแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ครับ
ผมบอกพี่ดีๆนะ ครับไม่อะพี่ ก็ ไม่ก็คือผมอะก็จะไปอยู่ทำไมอะ กี่โมงแล้วอะ โอ้ ก็ เตือนผมก็จะไปแต่ก็ บอกดีๆพี่ว่าไง

แต่อีกคนนึงก็ไม่โอเคนะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยสองหนุ่มที่เขาขับกระบะป้ายแดงมาจอดตรงสะพานหน้าหมู่บ้านที่ปทุมธานีเนี่ยนะ
แล้วกลายเป็นว่าดูสิเปิดไฟฉุกเฉินใช่ไหม

เหมือนมาเปิดผับส่วนตัว
เออแล้วดูสิไม่ได้สนการระบาดของโควิดหรืออะไรเขาจะบอกว่าอยู่กันแค่สองคน

เปิดเพลงเนี่ยดังลั่นเลย
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้บอกว่าเห็นผู้ชายสองคนเนี่ยนะ
จอดกระบะเปิดท้ายดื่มเบียร์ตั้งแต่สองทุ่ม
ก็คิดว่าจะเออสักชั่วโมงนึงแล้วก็ไป

เปิดเพลงดังจนสี่ทุ่มกันแล้ว

แจ้งตำรวจรออยู่สักยี่สิบกว่านาทีตำรวจไม่มา

บอกพี่เบาเสียงหน่อย
และที่สำคัญนะถึงแม้ว่าตอนนี้
ทางภาครัฐไม่ได้เคอร์ฟิลล์ว่าให้อยู่ในบ้าน
แต่พี่ก็ควรอยู่ในบ้านไหมไม่ควรมาตั้งวง

ทีนี้ผู้ชายคนนึงเนี่ยนะที่เขานั่งดื่มอยู่ด้วยเนี่ยเขาขอโทษ
แต่พอตอนที่เขาเดินหันหลังกลับไปอีกคนนึงน่ะ
คือเขาตะโกนด่าชาวบ้าน
คือเขาบอกแบบทำไมวะใครจะทำไมโควิดแล้วไงนี่
พูดแบบนี้แล้วก็บอกว่าห้าทุ่มกว่าแล้วไง
บ้านเนี่ยบ้านกูอยู่แถวนี้มีอะไรไหม
แค่จอดริมถนนกินเบียร์เปิดเพลงนิดหน่อยแค่นี้ไม่ได้เหรอโอ้โห
พอพูดแบบนี้คนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยนะง่วงก็ง่วงโมโหก็โมโห

ก็พอแจ้งตำรวจตำรวจไม่มาก็เลยถ่ายคลิปซะเลย
แล้วก็มาฟ้องลงโซเชียลแบบนี้ค่ะ